เรื่องนี้ค่ะเป็นข่าวใหญ่นะคะกรณีเหตุการณ์ปล้นร้านทองที่จังหวัดตาก
เพราะว่ามีคนร้ายมากันสามคนแล้วก็ไปก่อเหตุเอาค้อนทุบกระจกหน้ารถหน้าหน้าร้าน
เอาปืนยิงใส่แล้วก็เอาปืนยิงใส่ลูกค้าด้วย
อันนี้คือภาพจากกล้องวงจรปิดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
เนี่ยค่ะคนร้ายแต่งตัวมิดชิดใส่เสื้อแขนยาวกางเกงขายาวใส่หมวกกันน็อกเต็มใบเห็นไหมคะ
ยิงไปที่กระจกหน้าร้านทองที่อำเภอพบพระจังหวัดตาก
ร้านทองร้านนี้คือห้างทองกรุงเทพสี่นะคะ
คนร้ายมากันสามคนลองสังเกตดูค่ะ
แต่งกายคล้ายชุดชาวสวนเพื่ออำพรางตัวเอง
หมวกกันน็อกเต็มใบใส่รองเท้าบูธเหมือนรองเท้าบูธการเกษตรอะค่ะ
มีรถกระบะใช้ในการก่อเหตุ
หนึ่งในคนร้ายเอาค้อนทุบกระจกหน้าร้านก่อนนะคะ
อีกคนเอาปืนเจาะยิงไปที่ประตูกระจกนะคะ
คือเจ้าของร้านทองเขาอยู่ด้านในร้าน
แล้วก็มีลูกค้ากำลังซื้อทองอยู่สองคน
จนลูกค้าที่ไปซื้อทองโดนยิงไปอะค่ะ ครับ

แล้วคนร้ายพอเข้าไปในร้านทองเนี่ยนะ
กวาดทองรูปภัณฑ์ในตู้โชว์น้ำหนักเกือบสองร้อยบาทใส่กระเป๋า
แล้ววิ่งไปขึ้นรถกระบะที่ติดเครื่องรออยู่หน้าร้าน
แล้วขับหนีไป เนี่ย ดูสิคะ เนี่ยหนี ไปแล้ว

เหตุการณ์เกิดขึ้นบ่ายโมงเมื่อวาน
ใช้เวลาก่อเหตุแป๊บเดียวพี่เบิร์ดคุณผู้ชมค่ะ

ตอนเกิดเหตุต้องเล่าให้ฟังว่าเจ้าของร้านเนี่ย

พลเมืองดีที่อยู่ฝั่งตรงกันข้าม
ถนนสายดอนเจดีวาเล่ก็ถ่ายคลิปตอนที่เกิดเหตุเอาไว้ได้ด้วย
เดี๋ยวไปดูคลิปช่วงนี้กันเพิ่มเติมค่ะ
ป้ายทะเบียนด้วย ผู้ชายสามคนนะคะ ใส่หมวกกันน็อกค่ะ
นี่นะคะคนที่อยู่ฝั่งตรงกันข้ามก็ถ่ายเอาไว้ได้ อืม
เหตุการณ์นี้นายชิอากาอายุสามสิบปี
ลูกค้าชาวเมียนมาที่กำลังซื้อทองอยู่อะค่ะ
ถูกกระสุนยิงเข้าที่หน้าอกหนึ่งนัดอาการสาหัส

ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเป็นกระสุนจากฝ่ายไหนนะคะ

ภรรยาของผู้เสียชีวิตที่อยู่ในเหตุการณ์บอกว่า
กับสามีเอาเงินไปซื้อทองให้กับลูกชาย
กำลังดูสร้อยทองกันอยู่แล้วมันก็เกิดเหตุขึ้น
ชาวบ้านที่อยู่ใกล้เห็นจังหวะที่คนร้ายหนีออกมา

คนร้ายคือแต่งตัวมิดชิดก่อเหตุไว
มากใช้เวลาไม่ถึงห้านาทีเหมือนคนร้ายเตรียมการมาอย่างดี
ค่ะ ผมเห็นตอนที่มันคว้าทองเสร็จแล้วแล้วก็มันวิ่ง ที่ออกมานอกกระจกแล้วก็กระโดดขึ้นกระบะ สองคน ตัวไม่สูงมากใส่หมวกกันน็อกแล้วก็ใส่ถุงมือด้วย แต่งตัวมิดชิดเลย อืม เขาใช้ปืนอาวุธเห็นไหมครับ ผมไม่เห็นมันถือปืนอะแต่ผมเห็นมันอุ้มกระเป๋าอยู่ แล้วก็โดดขึ้นรถพร้อมกัน อือฮึ อืม เอ่อเขาปฏิบัติการรวดเร็วไหม
ไวมากพี่ไม่เกินห้านาที หลังเกิดเหตุตำรวจระดมไล่ล่าตัวคนร้ายนะคะ
ทางที่คนร้ายคาดว่าจะหลบหนี
จนไปเจอรถกระบะที่คนร้ายใช้ก่อเหตุค่ะ
จอดทิ้งไว้ริมถนนสายบ้านผากระเจิดที่ตำบลพบพระ

ห่างจากชายแดนไทยเมียนมาประมาณแปดกิโล
ก็เลยนำรถกระบะคันนี้ค่ะ ครับ
มาตรวจสอบที่สพพบพระนะคะ
ทะเบียนบ่อใบไม้งองูหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์กำแพงเพชร
ในรถมีสลากของร้านทองตกอยู่สองแผ่น
แต่ไม่เจอทองนะคะคนร้ายมันเอาทองไปแล้ว
มันหนีไปแล้วมันก็ทิ้งรถเอาไว้
ก็ประสานทางทหารนะคะนำสุนัขทหารมาดมหา
ดมพยานวัตถุพยานในรถนะคะ ครับ
นอกจากนี้ขยายผลยึดรถกระบะต้องสงสัยได้อีกคันนึงคุณผู้ชม
ห่างจากจุดที่พบรถกระบะที่ใช้ก่อเหตุแปดกิโล
แต่ก็ไม่เจอเจ้าของรถไม่เจอคนร้าย
ก็ต้องตรวจหาจากวัตถุพยานในรถเหมือนเดิมเพื่อเก็บเป็นหลักฐาน
ตำรวจก็เลยเชิญลูกชายอดีตตำรวจเจ้าของรถที่คนร้ายใช้ก่อเหตุมาสอบปากคำ
เบื้องต้นเขาบอกว่ารถของเขาเนี่ยถูกคนร้ายปล้นไป
คนร้ายปล้นรถเข้าไปแล้วก็เอารถไปก่อเหตุปล้นทอง
เจ้าของรถเขายืนยันว่าเขาไม่เกี่ยวกับเหตุการณ์ปล้นทองเลย
ก็เลยต้องกันเจ้าของรถเอาไว้เป็นพยานนะคะ
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานก็เก็บวัตถุพยานหลักฐาน
ได้หลักฐานสำคัญในรถทั้งสองคันมันเชื่อมโยงกันได้
แต่ตำรวจบอกว่าขอไม่เปิดเผยข้อมูลตรงนี้
วันนี้พลตำรวจโทอัคราเดชพิมลศรีผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหก
และทีมสืบสวนหลายชุดชุดปฏิบัติการลงพื้นที่ไป
ร้านทองที่เกิดเหตุไปให้กำลังใจเจ้าของร้านทอง
เขายังตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เจ้าของร้านทองชื่อว่านางอำพรอยู่แก้วอายุสี่สิบสี่ค่ะ
เล่านาทีชีวิตให้ฟังว่าตอนเกิดเหตุเธอก็อยู่กับครอบครัว
แล้วก็มีพนักงานอยู่กันสามคนยืนขายทองกันอยู่
ลูกค้ามากันสองคนนะคะเป็นสามีภรรยามาเลือกซื้อทอง
เจ้าของร้านบอกว่าจังหวะนั้นมองออกไปนอกร้าน
เห็นแล้วว่ามันแปลก มีรถกระบะมาจอดหน้าร้าน ครับ
เห็นผู้ชายสามคนแต่งตัวมิดชิดใส่หมวกกันน็อกอำพลางตัวอำพลางใบหน้าหมดเลยลงมาจากรถ

เจ้าของร้านเขากดปิดล็อกประตูกระจกหน้าร้านแล้วนะคะ

เพราะเจ้าของร้านเขาล็อกแล้วคนร้ายเอาค้อนทุบแล้วก็เอาปืนยิงใส่กระจกหน้าร้าน
เจ้าของร้านก็เลยหนีตายกันไปไปหลบกันอยู่หลังร้าน
แล้วคนร้ายก็กวาดทองรูปภัณฑ์หนีไปได้ใช้เวลาไม่ถึงห้านาทีจริงๆ
คนขับรถคนขับรถมา
ยิงเลย แล้วก็ คนที่ลงท้ายรถทุบกระจก เข้าทางนี้หมดเลยเห็นแล้วว่าสวมหมวกกันน็อกใช่ไหมคะนั่งรถยนต์มาสวมหมวกกันน็อกหนูก็บอกว่าลูกสาวน่าจะเป็นโจรแน่เลยล็อกประตูก็ล็อกประตูเขาเข้าไม่ได้เข้าในบ้าน เพราะว่าผิดปกติแล้วค่ะคนนั่งรถยนต์มาแล้ว
เมื่อช่วงเช้านะคะชุดสืบสวนนำหมายค้นไปค้นพื้นที่เป้าหมายสามจุด
เพื่อไล่ล่าตัวคนร้ายซึ่งก็ต้องระมัดระวังคนร้ายมีปืนติดตัวอยู่ด้วย
ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าคนร้ายหนีผ่านช่องทางธรรมชาติไปประเทศเพื่อนบ้าน
หรืออาจจะยังหลบซ่อนตัวอยู่ตามป่าแนวตะเข็บชายแดนไทยเมียนมาค่ะ
ครับท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านบินด่วนไปที่พบพระเลย
ไปตรวจสอบร้านทองที่เกิดเหตุ
แล้วก็ไปที่หมู่บ้านผากระเจอตะบนพบพระ
นะฮะนี่แหละครับที่คนร้ายเนี่ย เอารถที่ก่อเหตุเนี่ยนะครับไปจอดทิ้งเอาไว้

และเส้นทางการเกษตรทั้งนั้นห่างไกลจากบ้านผู้คน
คนร้ายปล้นรถคันดังกล่าวมาจากนายหนุ่ย
อายุสามสิบหกปีแล้วก็จับในหนุ่ยมัดมือเอาไว้
แล้วก็เอามัดติดกับต้นไม้อีกทีนึง
อยู่กลางเส้นทางบ้านผากระเจ้อนี่แหละ
จากนั้นก็ขับรถของนายหนุ่ยไปปล้นทอง
นี่เราทำนะฮะเหตุการณ์จำลองให้ดูนะครับ
รถคันดังกล่าวพบวัตถุพยาน
แล้วก็หลักฐานสำคัญหลายรายการนะครับ
จากนั้นเนี่ยท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ

ถนนท้ายหมู่บ้านยะพอตะบนวาเล่อำเภอพบพระ
จุดที่พบรถกระบะคันสีขาวอีกคันหนึ่งนะฮะ
คันนี้เป็นคันที่สองที่กลุ่มคนร้ายเนี่ย
ขับมารับทีมปล้นสามคน

จากนั้นก็พาคนร้ายสามคนนะครับ
ไปที่ริมลำห้วยวาเล่
ท้ายหมู่บ้านยะพอนี่แหละนะครับ

สุนัขทหารเนี่ยไปดมหาวัตถุพยาน

กระเป๋าสะพายสีน้ำตาลค้อนเหล็ก

กางเกงขายาวแถบขาวหนึ่งตัว
รองเท้าบูธของคนร้ายทั้งสามคน

ฝั่งเราเนี่ยฝั่งไทยฝั่งนู้นเนี่ยฝั่งเมียนมานะครับ
คนร้ายที่สวมเสื้อสีแดงแล้วก็สวมหมวกกัน

ถือปืนเป็นคนแรกที่เข้าไปในร้านนะฮะแต่ย้อนกลับมาเปิดประตูรถ
ส่วนคนใส่กางเกงแถบขาวเป็นคนที่เอาค้อนทุบ
นี่แหละครับเราชี้เห็นว่ามันเป็นของนะฮะที่เจอเนี่ยเป็นของที่คนร้ายใช้จริง
ตำรวจส่งหลักฐานทั้งหมดนะครับไปตรวจพิสูจน์ที่กองพิสูจน์หลักฐานจังหวัดตาก
เก็บดีเอนเอเพื่อประกอบสำนวนคดีแล้วก็เร่งหาร้านค้าที่คนร้ายนะครับ
ซื้อเครื่องแต่งกายและอุปกรณ์ที่เอาไปใช้ก่อเหตุ
ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคาดว่าคนร้ายวางแผนปล้นมาอย่างดีนะครับ
แล้วก็หนีไปฝั่งประเทศเพื่อนบ้านหรือหรือยังซ่อนตัวอยู่ตรงตะเข็บชายแดนนี่แหละนะฮะ
เป็นไปได้ว่าทีมปล้นเนี่ยจริงมีมากกว่าสามคนตำรวจกำลังล่าตัวครับ ร้ายน่าน่าจะ มี สำรวจเส้นทางหรือวางแผนมาก่อนแล้วว่าที่จะเป็นจุดที่หลบหนีนะครับ ก็มีแนวโน้มที่จะออกเดินทางออกออกไป

ตากที่ผ่านมาค่ะซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวนี้ก็ถือว่าอุกอ่านและก็สะเทือนขวัญ
สร้างความหวัดกลัวให้กับประชาชนในพื้นที่อำเภอพบพระอย่างมาก
เนื่องจากคนร้ายก่อเหตุถึงสามคนแล้วก็ชิงทองไป
ไม่ว่าจะเป็นสร้อยทองหรือว่าสร้อยข้อมือมูลค่ากว่าห้าล้านบาทอีกด้วยค่ะ
และด้านหลังของดิฉันในขณะนี้นะคะคุณผู้ชมคือบรรยากาศของห้างทองกรุงเทพสี่
นี่คือบรรยากาศของจุดเกิดเหตุนะคะที่เกิดเหตุปล้นชิงทองเมื่อวานนี้
ช่วงประมาณบ่ายโมงที่ผ่านมาก็ยังคงพบว่าร้านทองปิดเงียบ
บรรยากาศพื้นที่บนถนนดังกล่าวนี้ถือว่ามีความเปลี่ยนแปลงไป
เพราะว่าชาวบ้านแล้วก็ประชาชนนะคะค่อนข้างจะหวัดกลัวแล้วก็ปิดบ้านปิดตลาดร้านค้าอย่างรวดเร็ว
แต่ยังคงพบว่ามีร้านตัดผม มีร้านตัดผมซึ่งอยู่ติดกับร้านห้างทองกรุงเทพสี่
ยังคงเปิดให้บริการตามปกติค่ะ
และเมื่อย้อนกลับไปในช่วงกลางวันที่ผ่านมานะคะ
รองเท้าบูธจุดที่มีรถยนต์จอดอยู่
รวมไปถึงในส่วนของของกลางต่างที่เป็นพยานหลักฐานสำคัญ

ขณะที่บรรยากาศในพื้นที่ของ บริเวณถนน

บางส่วนยังคงออกมาจับจ่ายใช้สอย
แล้วก็ซื้อของกินของใช้ตามปกติแต่ยังคงมีความหวัดกลัวกับเหตุการณ์ดังกล่าวที่เกิดขึ้นค่ะ คุณผู้ชมคะจุดที่ดิฉันยืนอยู่ในขณะนี้
เดี๋ยวพาคุณผู้ชมได้ดูบรรยากาศของพ่อค้าแม่ค้าซึ่งอยู่ใกล้เคียงกับร้านทองที่จุดเกิดเหตุ
เพียงห้าสิบเมตรเท่านั้นนะคะ
นี่ก็เป็นร้านอาหารตามสั่งแล้วก็ร้านส้มตำ
ซึ่งเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับพ่อค้าแม่ค้า
ซึ่งเป็นชาวบ้านที่พักอาศัยอยู่ใกล้เคียง
หลังเกิดวันเกิดเหตุวันนั้นคือเป็นยังไงบ้างคะพี่ มีความตื่นเต้นมากเลยครับผม
ได้ยินเสียงหรือว่าได้เห็นภาพคนร้ายยังไงบ้าง
ไม่ได้เห็นแค่เห็นได้ยินเสียง จ้ะแต่ได้ยิน แต่รถคนร้ายครับผม
ตอนนั้นเราคิดว่าเป็นเหตุชิงทองไหมคะ ไม่ครับผม

ยังไงหลังจากเกิดเหตุ ก็โทรแจ้งตำรวจ
ครับผม ล่าสุดหลังเกิดเหตุมาตอนนี้สร้างความหวัดกลัวหรือ
รู้สึกยังไงบ้าง ก็รู้สึกตื่นเต้น แล้วก็ยังยังหวาดกลัวอยู่นะครับผม
ในในชายแดนนี่ส่วนมากไม่ค่อยมี เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ในพบพระมาก่อน
ไม่มีครับไม่มีครับ ใช่ครับผม ได้ให้กำลังใจร้านทองไหม
ไปก็ไปไปให้กำลังใจร้านทองแล้วก็ไปช่วยช่วยน้องที่โดนยิงนะครับ
ลูกค้าที่โดนยิง เงียบขึ้นไหมคะที่หลังเกิดเหตุ และนี่ก็คือเสียงของประชาชนนะคะ เงียบค่ะ เงียบครับผม
ภายหลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจยังคงไม่สามารถที่จะจับกลุ่มคนร้ายที่ก่อเหตุปล้นชิงทองในพื้นที่อำเภอพบพระได้
ต่างก็ยังคงหวัดกลัวแล้วก็ประชาชนสังเกตได้ว่ายังคงเงียบนะคะ
ประชาชนพ่อค้าแม่ค้าร้านค้าต่างๆถือว่าปิดร้านปิดบ้านรวดเร็วกว่าทุกวันค่ะ
เพราะต่างก็ยังคงผวากลัวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนื่องจากตำรวจเองยังไม่สามารถจับกลุ่มตัวคนร้ายที่ก่อเหตุอุกอาจในครั้งนี้ได้
นี่คือบรรยากาศสดๆบริเวณหน้าห้างทองกรุงเทพสี่กลางเมืองพบพระจังหวัดตากค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณชมพู่สรันพัฒน์และทีมข่าวด้วยนะคะ
ครับ ก่อนหน้านั้นเนี่ยคุณชมพู่สลันพัฒน์นะครับได้ลงพื้นที่นะฮะ
ไปที่สพพบพระนะครับไปเจอกับภรรยาของนายชิอากาเป็นผู้ตายนะครับ
แล้วก็ผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชนแล้วก็ไปให้ปากคำกับตำรวจนี่แหละฮะ
คือเธอเป็นภรรยาของผู้ตายครับที่ไปซื้อทองกัน
คือเธอกับสามีเนี่ยไปซื้อทองจะเป็นของขวัญให้ลูกชายคนสุดท้อง
สองขวบรับขวัญอะไรประมาณนี้นะครับ นะฮะ รูปขวามือนะครับ
คนที่ยืนนะฮะล้วงกระเป๋าอยู่นั่นคือผู้ตายครับ
สามีเนี่ยขี่จักรยานยนต์นะครับมาถึงร้านทองแล้วก็เข้าไปเลือกทองตามปกติแหละ
เลือกอยู่ไม่ถึงห้านาทีมันมากันสามคนเธอเล่า
แล้วก็ทุบกระจกใช้ปืนบุกเข้ามาปล้นเธอกับสามีตกใจก้มหลบที่พื้นนะฮะ
ใต้เคาน์เตอร์เข้าไปในเคาน์เตอร์ไม่ได้เพราะข้างในเขาล็อกไง
ใช่ค่ะเขาไม่ให้คนนอกเข้าไปอยู่แล้วนะครับ
แต่ด้านในเนี่ยมีเจ้าของร้านเป็นผู้ชายเป็นผู้หญิง
แล้วก็ลูกสาวสามคนอยู่ในร้านฮะฟังเธอเล่าครับ
ใช่ค่ะ แล้วตอนนั้นเราคิดไหมว่าเราจะทำอะไรหรืออยากจะวิ่งหนีวิ่งหนีไม่ได้เหรอ อืมเราได้พยายามบอกอะไรกับโจรไหมว่าแบบหยุดหรืออะไรเงี้ย ไม่ได้พูด เราได้ยินโจรมันพูดว่าอะไรไหม ค่ะใช่ค่ะวิ่งหนีไม่ได้ค่ะ ไม่ ไม่ได้พูดค่ะ ไม่ว่าค่ะหนูก็เข้าไปข้างในก็เข้าไม่ได้เลยไม่ให้เข้ากับปิดประตูไว้อะ ใช่มีลูกสี่คนแล้ว เขาเจ้าของร้านปิดประตูไว้

คุณผู้ชมครับคุณผู้ชมครับคลิปที่คุณผู้ชม
จะได้ชมต่อไปนี้เป็นนาทีชีวิต
ได้นำมาเปิดเผยนะฮะ
นี่ครับคุณผู้ชมเป็นภาพที่
ใช้เครื่องมืออุปกรณ์ทางการแพทย์ต่าง
เพื่อยื้อชีวิตของนายชิอากานะครับ
เอาเราไปดูคลิปตอนนั้นหน่อยฮะ
มาช่วยเขาหน่อย เป็นเป็นเป็นเอ่อเป็นโจรใช่ไหม โจรครับโจรปล้น ไปเด้อทีละคนรับรับ

หลังจากลูกค้าร้านทองนะฮะที่ถูกยิงนะครับ

ปรากฏว่าผู้เสียชีวิตถูกนำร่างไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลพบพระ
แล้วก็มีภรรยายืนร้องไห้นะครับ

บรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้านะฮะ
แล้วเธอนั้นร้องไห้ตลอดเวลาครับ
ความสูญเสียของเหยื่อนะฮะ
ถูกบันทึกด้วยคลิปวิดีโอในวันที่ภรรยาผู้ตาย

ไทยรัฐทีวีได้รับการอนุญาตให้เผยแพร่นะครับ

ไม่ว่าจะเป็นคลิปวิดีโอภาพนิ่งนะฮะ
เป็นภาพที่สร้างความเศร้าสลดครับ

ในคลิปมีภรรยาของนายชิอากา

เป็นสุภาพสตรีใส่เสื้อสีชมพูนะฮะ

ยืนอยู่ข้างรถเข็นที่มีร่างของผู้ตาย
นอนอยู่ในโรงพยาบาลพบพระนะครับ

ยังมีคราบเลือดติดอยู่เลยฮะ
โอ้โห ข้างเตียงนะครับ
ภรรยานะฮะร้องไห้
แล้วก็กุมมือของสามีเอาไว้
กอดหอมไปที่หน้าของสามี
ด้วยสีหน้าและแววตาที่สุดจะบรรยายครับ
นอกจากนี้เรายังได้รับภาพนิ่งนะฮะก็ถูกบันทึกเอาไว้นะครับมี
ญาติผู้ตายนะครับเป็นผู้หญิงสวมเสื้อสีน้ำเงินยืนลูบใบหน้าแล้วก็กอดร่างของผู้ตายด้วยความโศกเศร้าอยู่เช่นกัน
เมื่อวานนี้นะครับหลังเกิดเหตุก็พบว่าตามเสื้อผ้าร่างกายของภรรยาของผู้ตายนั้นนะครับ มีคราบเลือดติดอยู่เป็นจำนวนมาก
ไม่ว่าจะเป็นแขนเสื้อธนบัตรนะครับแม่เป็นภาพที่ต้องขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งจริงฮะ
ใช่ค่ะก็อยากจะให้คุณผู้ชมได้ฟังข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของร้านทองอีกหน่อยนึงนะคะ
นายสารวุฒิอยู่แก้วอายุสี่สิบห้าปีคือที่อยากให้ฟังเพิ่มเติมก็เพราะว่า กรณีผู้เสียชีวิตที่กำลังไปซื้อทองอยู่เนี่ยนะคะ
ก็ยังไม่แน่ใจว่าโดนกระสุนจากฝ่ายไหน เพราะเจ้าของร้านทองก็ยอมรับว่ายิงสู้กับคนร้ายเหมือนกัน ฮะ ครับ
ทีนี้ค่ะเขาก็เล่าให้ฟังว่าตอนจังหวะที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะในร้านเขาก็อยู่กับภรรยากับลูกสาว
คือตัวนายสารวุฒิเจ้าของร้านเนี่ยเขาอยู่หลังร้านแต่ลูกสาวตะโกนบอกพ่อโจรปล้นโจรปล้นก็เลยรีบวิ่งไปดู
แต่ว่าเข้าไปในพื้นที่เคาน์เตอร์ร้านไม่ได้ ก็เลยมองไม่เห็นรูปภัณฑ์สันธารของคนร้าย
แต่คุ้นหน้าค่ะ ก็คุ้นๆว่าเอ๊ะเหมือนคนร้ายลักษณะท่าทางเหมือนเคยมาที่ร้านทอง ก็พยายามที่จะขวางคนร้ายนะคะ อืม ครับ
แต่สุดท้ายคนร้ายก็กวาดทองไปที่ร้านเนี่ยตรวจสอบอย่างละเอียดแล้วได้ทองไปหนึ่งร้อยแปดสิบสองบาทน้ำหนักทองนะคะ
ก็คือทั้งสร้อยทองทั้งสร้อยข้อมือ มูลค่าความเสียหายห้าล้านกว่าบาทคือนายสราวุธบอกว่าไม่รู้ว่ามีคนร้ายอยู่ในร้าน ส่วนที่มีกระแสข่าวออกมาตั้งแต่ต้นว่าลูกค้าร้านทองที่ถูกยิงตายเนี่ยก็ไม่รู้ว่ากระสุนที่โดนเป็นกระสุนปืนของใครนายสราวุธเจ้าของร้านก็ยอมรับจริงๆว่าอืม ก็ไม่รู้ว่าโดนกระสุนจากฝ่ายไหนเหมือนกันเ พราะว่าเขาก็ยิงใส่คนร้ายเหมือนกันเหมือนกับยิงกันไปยิงกันครับ
สวนไปอย่างนี้ค่ะก็เลยไม่แน่ใจว่าตอนที่ยิงสู้กับคนร้ายกระสุนไปโดนใครหรือเปล่า อืม